คดีใหญ่ที่นอกเหนือจากลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท

ก็มีกรณีลอตเตอรี่คำชะโนด เรื่องนี้เนี่ยเป็นกรณีของป้าติ้นหรือนางเรวดีไปแจ้งความดำเนินคดีในลักษณะที่ว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่งแต่มีคนยักยอกเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน แล้วก็ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดเขาแต่จริงๆแล้วทำ ครับ อืมครับ
ขบวนการเพื่อที่จะว่าสมมุติคุณถูกคุณถูกฟ้องใช่ไหมก็มาเจรจาเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะเพื่อจะเรียกเงินเขา

ใช่แต่มันน่าสงสัยก็คือป้าติ้นเนี่ย
อ้างว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองปีซ้อนเลย
ปีซ้อนไม่เท่าไหร่คนที่เคยถูกฟ้องเนี่ยบอกว่า

ตลอดเลย๑เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้างวดหนึ่งสามสิบล้าน
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบอีกงวดหนึ่งอีกสามสิบล้าน

ใครมันจะถูกรางวัลที่หนึ่ง สองปีซ้อนแบบนี้
ก็เลยมีพฤติกรรมที่เป็นพิรุธแล้วก็น่าสงสัยนะคะ
ทีนี้เนี่ยทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเขาจะสอบปากคำเพิ่มเติม
ว่ามีใครเกี่ยวข้องกับป้าติ้นหรือว่านางเรวดีทำกันเป็นขบวนการ

ผู้เสียหายคือนางจรูน
นางจรูนเนี่ยถูกนางเรวดีหรือป้าติ้นไปแจ้งความ
ยักยอกลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท
เพราะว่าไปซื้อด้วยกันตอนไปไหว้พระที่วัดคำชโนธ
จรูนเล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าตัวเองไปเที่ยวคำชโนธ
ให้เงินป้าติ้นไปซื้อลอตเตอรี่แปดศูนย์สอง สองใบ

ให้เงินไปห้าร้อยป้าติ้นก็เอาลอตเตอรี่มาให้

สุดท้ายในเงินทอนบอกขอยืมไปซื้อลอตเตอรี่อีก
เลขที่ซื้อก็คือไม่มีเลขเจ็ดแปดห้าตามที่ป้าติ้นบอก
แล้วก็ไม่ได้หุ้นกันซื้ออย่างเด็ดขาดยืนยันว่าไม่ได้หุ้นกันนะคะ
เพราะว่าป้าติ้นเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลย
ไม่มีเงินติดตัวไปทั้งเรื่องค่ารถค่าตัวเครื่องบิน
ไม่มีเงินเลยนางจรูนเป็นคนออกให้หมด

จรูนบอกแบบนี้คือเหมือนกับว่าให้เงินไปซื้อให้
แล้วก็มาอ้างว่าหุ้นกันจริงแล้วไม่ใช่
ทีนี้เนี่ยหลังจากวันออกรางวัลนะคะ
ป้าติ้นก็ไลน์มาบอกว่าโอ๊ยเรากินแห้วแล้วแน่เลย
แย่เหมือนกับแบบไม่ถูกอะ แต่วันต่อมากลับไลน์มาถามนางจรูนว่าซื้อลอตเตอรี่เจ็ดแปดห้าไม่ใช่เหรอ ถูกรางวัลไม่ใช่เหรอ นางจรูนก็เลยยืนยันกลับไปว่าไม่ได้ถูก
ไม่ได้ซื้อเลขนี้ป้าตินก็ยังไม่เชื่อ

ยังไม่พอถัดไปอีกวันต่อไป
ให้นางวิไลพรโทรไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เช็คว่านางจรูนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแล้วหรือยัง
แล้วก็ยังพยายามยัดเยียดว่าเนี่ยถูก

แล้วก็โทรมาลักษณะเจรจาว่าตกลงกันแบ่งเงินกันไหม
แต่นางจรูนบอกว่าไม่เอาไม่คุยด้วย
ไปคุยที่สถานีตำรวจเท่านั้น

ให้ทหารไปบ้านนางจรูนสองคน

จรูนบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาแบ่ง

เขาก็มาข้างหลังป้าถามป้าว่าป้าซื้อเลขอะไรป้าก็บอกว่าซื้อ แปดศูนย์สอง สองใบแล้วก็ป้าจ่ายแบงค์ห้าร้อยเขาก็ทอนมาทอนมาแล้วติ้งเขาบอก
ว่าป้ามาหนูยืมก่อนร้อยหนึ่งป้าก็ให้เขายืมไปร้อยหนึ่งแต่ป้าก็เหลืออีกสองร้อยป้าก็ไปซื้อ

ว่าไอ้ติ้งเป็นคนบอกให้เขาโทรหา
คิดว่าป้าเอาเงินเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นแล้ว
โถเธอก็รู้ว่าเรามีเงินไปเท่าไหร่
เงินใช้ไปเท่าไหร่เหลือไปเท่าไหร่แล้วมันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
หวยชุดวันที่สี่นะ พาทหารมาสองคน แล้วก็คนเก่งคอมมาคนหนึ่ง
ก็เหมือนมาข่มขู่ใส่ชุดทหารมาถ้าไม่มาข่มขู่จะมาทำไมล่ะ
เนี่ยก็ยืนยันจริงว่าไม่ได้ซื้อเจ็ดแปดห้า ซื้อแปดศูนย์สองมา ครับ
จรูนก็ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะคะว่าหลังจากถูกป้าติ้นไปกล่าวหาว่าเป็นคนเอาลอตเตอรี่เลขเจ็ดแปดห้าให้นอมินีคนนึง
ไปขึ้นเงินรางวัลแทนนางจรูนบอกว่าไม่เคยรู้จักใครที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลเลยสักคนนะ
ทั้งที่จังหวัดอื่นหรือแม้กระทั่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีไม่เห็นรู้จักใครสักคนเลยที่เอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัลในงวดนั้น
แต่มีสิบแปดล้านที่มีคนถูกรางวัลอืมตำรวจตรวจสอบแล้วว่าคนที่ถูกรางวัลเนี่ย
ไม่ได้เชื่อมโยงกับนางจรูนไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับป้าติ้นเลย
จรูนก็เลยบอกว่าเชื่อว่าที่ป้าติ้นทำแบบนี้
เพราะว่าเดือดร้อนเรื่องเงิน อยากจะมาไถเงินอะ
เจรจาจบกันไปจ่ายเงินกันมาอะไรแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงป้าจรูนผู้เสียหายนะคะ
ป้าว่าเขาเป็นคนที่ต้องการเงินเขาติดหนี้ติดสินคนเยอะ
ป้าเลยเรียกว่าเขาหิวเงินหน้ามืด
จริงคนเราอะเพราะตัวเองมีหนี้มีสินเยอะบ่นอยู่ตลอดเวลา
ว่าเนี่ยเดี๋ยวสิ้นเดือนเมษาเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้หนี้เขาห้าหมื่นแล้ว
ยังหาเงินไม่ได้เลยเขาจะบ่นอย่างนี้ตลอด
ลอตเตอรี่ไม่มีแล้วจะให้ป้าพูดยังไง
เขาบอกว่าเป็นนอมินีก็ให้เขาหาเอาเองนอมิ

พูดเอง เราให้ใครไปขึ้นรางวัลแทนเราหรือเปล่า ไม่ไม่
ไม่ได้ซื้อก็ไม่ได้มีใครไปขึ้นค่ะ
ป้ารู้จักสักคนไหม ไม่รู้จักเลยสักคน

นี่คดีของ ป้าหนึ่งนะฮะป้าจรูนนะครับ
ก็มีอีกคนนึงนะฮะชื่อว่าป้าดา
ป้าดาเนี่ยคือนางสุดารัฐน้อยนิดนะครับ
เคยถูกป้าติ้นหรือว่านางเรวดีฟ้องเหมือนกัน
ฟ้องฐานยักยอกสลากินแบ่งรัฐบาลสามสิบล้านบาท
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าห้าเก้านะครับ
ทั้งที่เป็นเพื่อนกันด้วยนะเป็นเพื่อนกันด้วย
แล้วก็คดีนี้สารจังหวัดมีนบุรีประทับรับฟ้องเอาไว้นะครับ
นัดสืบพยานอีกครั้งก็สิบแปดเมษายน
แต่ป้าดาบอกว่าช่วงที่มีการฟ้องกันเนี่ย
ต้องติดคุกไปถึงสี่วันนะ
คือทางโฆษกศาลยุติธรรมท่านก็ออกมาชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้ว
บอกว่าก็เพราะว่าช่วงเวลานั้นที่มีการฟ้องกันเนี่ย
เมื่อช่วงสิงหาคมปีที่แล้ว
จนถึงช่วงธันวาคมปีที่แล้วสองห้าหกศูนย์เนี่ย
มันมีช่วงเวลาที่ป้าดาไม่ได้มาปรากฏตัวต่อสาร
พอมาปรากฏตัวต่อสารมันก็เลยมีขั้นตอนนะฮะ
เอาเป็นว่าคดีนี้ยังอยู่ในชั้นสืบพยานของศาล
เพราะว่าสารประทับรับฟ้องเอาไว้นะครับ
ดาเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าวันเกิดเหตุ
กับสามีแล้วก็ป้าติ้นไปทำบุญที่วัด
ระหว่างนั้นกำลังจะไปไหว้พระเจ้าทันใจ

ช่วยไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้หน่อย
บอกว่าขอให้ซื้อเลขหนึ่งสามสี่นะ

ก็เอาสลากมาให้พร้อมกับเงินทอน

มีการต่อรองซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะฮะ

โดยครั้งนั้นไม่มีการหุ้นการซื้อสลากกัน

ไม่มีการนำมาหุ้นกันซื้อแล้วเอาสลากมาแบ่งกัน

แล้วก็บอกว่าลักษณะของป้าติ้นเองเนี่ย

จะคอยหยิบยืมเงินป้าดาอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับ

บอกว่าป้าติ้นดูเหมือนไม่มีเงินติดหนี้ติดสิน

ติ้นก็พยายามเล่าให้ป้าดาฟังว่าตัวเองเนี่ย

แต่วางไว้ในลิ้นชักแล้วโดนเพื่อนขโมยไปขึ้นเงิน

งวดนี้ไม่งั้นถูกแล้ว

เพราะเนี่ยเลขนี้ฉันจำไว้ได้เลย

แต่ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอเรื่องนี้กับตัวเอง

ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งศูนย์หกหกเจ็ดสองศูนย์
ไม่รู้จะอ้างยังไงเพราะมันไม่ได้ซื้อ
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ชุดที่เขาอ้างว่าสามสิบล้านอะ
เขาอ้างมาว่าวัดลาดบัวขาว
แต่วัดลาดบัวขาวไม่ใช่หุ้น

ลาดบัวขาวไม่ได้ซื้อเรา

ให้ไปซื้อหนึ่งสามสี่เท่านั้นเอง อ่า
คือ ป้าดานี่ก็โดนป้าติ้นฟ้องพร้อมกับ เพื่อนด้วยนะฮะ
รวมสี่คนแต่ว่ายกฟ้องไปสามคนแล้ว

ทีนี้เนี่ยทางตำรวจเขาก็เลยสรุปแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทวิวัฒน์จิตโสภากุลรองผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปราม

เชื่อว่าเป็นการกล่าวหาขึ้นมาลอย

ตำรวจเขาตรวจสอบแบบละเอียดหมดแล้วค่ะ
แล้วก็รับแจ้งความจากป้าจรูนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แจ้งความป้าติ้นฐานแจ้งความเท็จ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานบุคคล
ว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่า

ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่นะคะ ครับ